คุณผู้ชมครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานความห่วงใยการสูญเสียช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
พร้อมรับสั่งผ่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
กำชับทุกหน่วยงานน้อมรับพระราชกระแสรับสั่งนำไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดครับ
เมื่อวานนี้พลโทวิรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยเรื่องการสูญเสียของประชาชน
ช่วงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงของเทศกาลสงคราน
โดยทรงรับสั่งผ่านมายังพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
โดยเจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจทหารจิตอาสา
ร่วมกันอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยในการเดินทางให้กับประชาชน
ให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ
และรณรงค์ลดอุบัติเหตุไม่ใช่ ได้นะฮะ
เช่นเดียวกันกับหลายจังหวัดที่มีการเกิดสถิติการเกิดอุบัติเหตุนั้น
ต้องการจะให้เป็นศูนย์ต้องลดให้ได้
ทั้งนี้ทรงเน้นว่าในทุกจังหวัดนั้นเร่งดำเนินการในทุกมิติครับ
เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุแล้วก็ลดความสูญเสียให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
แล้วก็หากต้องการขอรับการสนับสนุนสิ่งใดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน
ก็ให้แจ้งไปยังรัฐบาลได้ทันที
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
โดยได้กำชับไปยังทุกหน่วยงาน
้อมนำพระราชกระแสรับสั่งไปปฏิบัติอย่างเร่งครัด
และให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน
เป็นหน่วยงานหลักในการบริณาการความร่วมมือ
ให้เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมนะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แสดงความเป็นห่วงเรื่องการเดินทางของพี่น้องประชาชนช่วงของสงกรานต์
โดยเพียงสองวันของเจ็ดวันอันตรายนั้นมีผู้เสียชีวิตมากกว่าหนึ่งร้อยรายแล้วก็มีผู้บาดเจ็บมากกว่า หนึ่งพัน คน
ซึ่งท่านยกเองก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ฝากเตือนไปยังผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังให้ทุกคนนั้นดูแลและตักเตือนคนในบ้าน
ไม่ให้ขับรถหลังไปดื่มสุรามาหรือว่ามีอาการมืนเมาแล้วก็ไปขับรถนะครับ
รวมทั้งปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
พร้อมย้ำให้ฉลองสงกรานอย่างเหมาะสม
คำนึงถึงการรักษาประเพณีที่งดงามของไทยด้วยนะครับ